เราไปหาของกินคลายหนาวกันบ้างเพราะว่าช่วงนี้ บริเวณพื้นที่แบบดอย
พื้นที่สูงก็ยังหนาวอยู่ใช่ไหมคะอย่างที่ที่นี่คุณผู้ชมค่ะ
นูกินแล้วคลายร้อนแล้วก็ยังเป็นวิถีชีวิตชุมชนที่อนุรักษ์กันมายาวนานด้วย

ใช่แล้วไปกันที่วัดแสนเมืองมานี่แหละค่ะ
ที่นี่นะคะก็มีชาวไทยลื้อเขาอาศัยอยู่กันมากมาย
อยู่ที่ตำบลตวนอำเภอเชียงคำจังหวัดพยาวค่ะ
มีการสืบทอดภูมิปัญญาของปู่ย่าตายาย
ด้วยการทำข้าวแคบโบราณขนาดแท้เลยนะคะ
วิธีการเนี่ยนะคะคุณผู้ชมมันก็ต้อง

ก็ต้องใช้เตาที่มาจากธรรมชาติเป็นเตาฟืน

แล้วนอกจากนั้นนะพวกวัตถุดิบต่างก็ต้องคัดมา
โดยนางรัตดาวันสันติโชคชัยประธานกลุ่มข้าวแคบไทยลื้อก็เล่าถึงกระบวนการทำให้ฟังตั้งแต่ต้นเลยนะคะ
ก็คือต้องเริ่มจากผสมแป้งกับงาก่อนแล้วก็นำมาผสมกันแล้วก็ทาเป็นแผ่นๆเนี่ยนะคะลงบน ผ้าขาวบางที่ขึงเอาไว้บนปากหม้อคล้ายๆเหมือนทำข้าวเกรียบปากหม้อ
เสร็จแล้วเนี่ยนะคะพอมันสุกแล้วก็จะต้องตักมาตากไว้ให้มันแห้งพอมันแห้งแล้วก็เก็บเก็บเก็บมามัดติดกันเอาไว้
จากนั้นนะคะคนที่จะซื้อหาเนี่ยอาจจะซื้อแบบดิบนี้ก็ได้ซื้อกลับไปเลยแล้วเอาไปทอดเองก็ได้
หรือคนที่พร้อมอยากจะทานได้เลยนะตอนนี้เนี่ยก็ซื้อแบบที่เขาทอดแล้วแบบนี้ค่ะ
แล้วแม่รัฐดาก็บอกด้วยว่าข้าวแคบสูตรโบราณนี้นะคะ
เป็นการร่วมมือร่วมแรงร่วมใจของชาวบ้านและผู้สูงอายุในหมู่บ้าน
เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับว่าชาวบ้านเขาได้มีกิจกรรมทำร่วมกัน
ส่งเสริมศักยภาพของคนในชุมชน
แล้วก็สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนได้ดีอีกด้วย นี่
เราต้องบอกต่อเลยนะใครที่ไปเที่ยวที่อำเภอเชียงคำจังหวัดพยาว
โดยเฉพาะที่วัดแสนเมืองมาที่ชุมชนนี้
ต้องแวะซื้อเลยข้าวแคบโบราณขนาดแท้
ที่ผ่านฝีมือของปู่ย่าตายาย
ฝีมือของผู้หลักผู้ใหญ่ผู้สูงอายุในชุมชนนะคะ
เนี่ยค่ะหรือว่าใครที่ไปเที่ยวที่นั่นแล้วอยากจะลองทำดู
อยากจะขอเรียนรู้เขาก็ไม่ห่วงนะ
เราก็สามารถที่จะไปสอบถามไปซื้อหา
ไปพูดคุยกับชาวบ้านที่นั่นได้
นี่ค่ะเป็นอีกหนึ่งเมนูคลายหนาวได้ด้วยเช่นกันนะคะ

ก็นี่ไงผู้เท่าผู้แก่ทำให้เราทาน
แบบโบราณด้วยถ้าเด็กทอดหรือวัยรุ่นทอดอย่างนี้

ก็จะได้ลองทานอาหารที่มันเป็นอาหารพื้นเมืองใช่ไหม
ก็ดูคุณสงสัย เอาก็ไม่รู้อะ